อีกหนึ่งเรื่องสำคัญเรื่องของผู้ประกอบการร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งที่ออกมานะคะว่าร้านอาหารในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยนั่งกินในร้านไม่ได้
จะต้องสั่งกลับไปกินที่บ้านเท่านั้นทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับผู้ประกอบการร้านอาหารหลายท่านเลยอะค่ะ
ไปคุยกับร้านเฮียตุ้มข้าวขาหมูเจ้าของร้านก็คือนายกิติพัฒน์วิโรธเดชเจริญนะคะอายุสี่สิบแปด
เจ้าของร้านบอกเลยว่าคือตกใจกับประกาศครั้งล่าสุดนะเพราะว่าเพิ่งได้กลับมาเปิดร้านให้นั่งกินได้เมื่อไม่กี่สัปดาห์
ยอดขายกำลังขึ้นจู่ๆอ้าวนั่งกินไม่ได้อีกแล้วลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นคนขับแท็กซี่เป็นพนักงานออฟฟิศที่เขาอยากจะนั่งกินในร้านนะคะ
บางคนก็เลยอ้าวนั่งกินไม่ได้ไม่ซื้อกินซะเลยไม่ซื้อเลยกลายเป็นไม่ซื้อเลย
เจ้าของร้านก็เลยบอกว่าประกาศนี้ประกาศได้แหละแต่ควรประกาศล่วงหน้าให้พ่อค้าแม่ค้าเตรียมตัวก่อนจะดีไหม
ทำไมนั่งไม่ได้อะอย่างนี้กระทันหันอย่างนี้มีเยอะ
อย่างตัวเราเองเรามองว่าห้ามนั่งได้แต่ควรบอกให้ล่วงหน้ากว่านี้นะ ใช่น่าจะบอกสักอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
ของเราก็ลงมาแล้วเขามาทำงานอะเขาจะให้เขาหิ้วไปยังไงอะเขาไม่ได้กลับบ้าน เขาแบบมาทำงาน
ทีนี้ค่ะมีลูกค้าขาประจำที่เขาบอกว่าเข้าใจเป็นคำสั่งนั่งกินในร้านไม่ได้ยืนกินหน้าร้านแบบนี้นะคะ
หก ปีเป็นคนขับแท็กซี่บอกว่ามากินร้านนี้เป็นประจำ
ขับรถน่ะมันก็ไม่รู้จะซื้อไปนั่งกินตรงไหน
ขับรถแท็กซี่ทั้งวันก็เลยต้องยืนกินแบบนี้ค่ะ

คนอื่นเขาก็ยืนกินกันข้างร้านแบบนี้เหมือนกัน
การนั่งกินกันเนี่ยมันก็มันไม่ทำให้การติดโควิดหรอกครับ
เพราะว่าผมเห็นว่าการที่จะติดโควิดเนี่ย
ยังไม่เคยเห็นใครบอกว่าร้านไหนคนนั่งกินกันธรรมดา
มีอากาศโล่งอย่างนี้แล้วติดโควิดจากร้านนี้
แล้วก็ปรับปรับมาล็อกแบบนี้
มันก็ทำให้พ่อค้าเขาก็เดือดร้อน
ผมก็เดือดร้อนแต่มันก็ไม่ถึงกับมากนะฮะ
มันไม่เหมือนคนขายของคนค้าขายเนี่ย
ก็เลยยืนกินกันหน้าร้านข้างร้านแบบนี้ค่ะ
ร้านอาหารตามสั่งก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะ
โต๊ะเก้าอี้ก็ต้องไปดันกองรวมเอาไว้ด้านหลัง

นางสาวปฐุมทองศรีบุรินอายุ
เจ้าของร้านปฐุมทองอาหารตามสั่ง
บอกเลยว่ายอมรับตรงเลยว่าโกรธคำสั่งของรัฐบาลค่ะ

สิ่งที่เตรียมมาเนี่ยมันเป็นวัตถุดิบที่มันเสีย
มันเป็นเนื้อสัตว์มันเป็นหมูไก่กุ้งอะไรแบบนี้
เตรียมทีก็ห้าถึงหกกิโลต่อวันนะ
ผักก็สี่กิโลต่อวันได้

ทีนี้เจ้าของร้านบอกว่าเนี่ยมาดูนี่เลย

เปิดให้ทีมข่าวของเราดูเลยนะคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะแบบนี้

ก็เลยต้องซื้อมันน้อยลงหน่อย
ครึ่งหนึ่งกำไรน้อยดีกว่าเข้าเนื้อ
นี่นะคะก็เลยเหลือแค่ครึ่งตู้เห็นไหมคะ

ใช่ใช่

ก็ลูกค้าก็มาเริ่มมาเยอะและกำลังจะดี
แบบกำลังจะแบบแล้วก็โอเคนั่งได้
และอีกหน่อยก็คงจะฟื้นตัวอะไรอย่างนี้
พอมาประกาศปุ๊บไม่ให้นั่ง
ก็แบบวันนี้หายไปเยอะเลยค่ะเพราะว่าบางคนเดินมาแล้วบอกจะนั่ง
ทานที่ร้านนะบอกเราบอกเขานั่งไม่ได้ครับวันนี้เขาไม่ให้นั่งเขาก็เดินกลับบ้านไปเลยก็บอกว่าพี่ก็ไม่มีที่นั่งงั้นพี่ไม่เอาแล้วกันพี่ขอโทษเขา

แต่คือใจเราเราก็อยากขายแหละ
ใช่อยากขายแต่ว่าเราก็เห็นใจเขาแหละว่าเขาไม่มีที่นั่ง

ไปดูอีกร้านนะคะร้านฟลุ๊กบะหมี่เกี้ยวค่ะ
รุ่งเขียวเกษมอายุห้าสิบแปดเป็นเจ้าของร้าน
บอกว่าตอนนี้เดือดร้อนหนักมาก
ขายหน้าร้านอย่างเดียวไม่มีขายออนไลน์
นั่งในร้านไม่ได้เขาก็ไม่กินเลย

ก๋วยเตี๋ยวมันไม่นั่งมันไม่รู้จะไปกินตรงไหนยังไง
บางคนขับแท็กซี่บางคนอะไรแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าปกติเนี่ยนะถ้านั่งในร้านได้เนี่ย

พอนั่งในร้านไม่ได้เนี่ยนะโอ้โห
วันนี้ขายได้ไม่ถึงพันบาท
แต่ค่าเช่ามันไม่ได้ลดไงฮะ
ค่าเช่ายังต้องจ่ายปกติเดือนละห้าพัน

ปรับเป็นนั่งได้แต่เว้นระยะห่างได้ไหม
กินที่บ้านมันไม่อร่อย เพราะว่าเราขายก๋วยเตี๋ยวด้วย ใช่ก็อยากจะให้เขานั่งกินนะหรือให้ให้ให้ตั้งห่างๆกันนะ สัก ให้ห่างกันสักสองเมตรบางทีให้นั่งอย่างอย่างร้านผมเนี้ยให้นั่งสักสองสามตัวเงี้ย ก็ยังได้ นี่ฮะ นี่เป็นตามพื้นที่ริมทางทั่วไป

เราได้เจอกับเจ้าของร้านอาหารท่านหนึ่งนะครับ
ชื่อคุณจอยปาริชาตินะครับ
คือก็เป็นร้านอาหารหน่อยนะฮะ
นี่ฮะแต่ก็ได้รับผลกระทบนะครับ
คือคุณจอยเนี่ยบอกกับเราว่าความรู้สึกแรก
หลังรู้ว่ามีมาตรการห้ามนั่งทานในร้านคือช็อกมาก
ร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว

เพราะการล็อกดาวน์ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
เชื่อตลอดว่าเดี๋ยวต้องมีทางออก
เชื่อว่าต้องมีมาตรการช่วยเหลือท้ายที่สุด
พอมาเปิดร้านได้แป๊บเดียวเอ้า
นี่ตอนนี้ถูกสั่งห้ามทานที่ร้านอีกแล้ว
แล้ววัตถุดิบที่สั่งมาเนี่ย

จะทำยังไงเพราะว่ามีคำสั่งออกมาเนี่ย
ก่อนที่จะให้ปิดร้านเพียงแค่ไม่ถึงวันเท่านั้นนะครับ

ถึงวันที่ต้องจ่ายเงินเดือนลูกน้องแล้วนะครับ
คุณจอยบอกว่าทำร้านอาหารมาเจ็ดปีนะครับ

แต่ครั้งนี้ทำให้ได้คิดว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองหรือเปล่า
คงต้องหาทางเปลี่ยนชีวิตเพื่อเอาตัวรอดในอาชีพอื่นหรือเปล่า
ที่ผ่านมาอยากให้ความร่วมมืออะไรเนี่ย
อยากขอความร่วมมืออะไรให้ความร่วมมือตลอดนะ
มีเจลแอลกอฮอลอุปกรณ์วัดอุณหภูมิ
แต่มาตรการต่างที่ทำกันมาดูเหมือนว่ามันไม่ได้ผลอะไรเลย
ก็เลยอยากถามรัฐบาลว่าทำไมไม่ให้เวลาผู้ประกอบการในการเตรียมตัวบ้าง
ทำไมไม่มาสอบถามกันสักนิดหนึ่งก่อน

คน หลายคนดีกว่าร้านเล็ก นะคะ
ต้องบอกว่าเงินทุนไม่เหลือแล้ว
มีแต่ค่าใช้จ่ายหรือหนี้ที่รอ นะคะ
แล้วก็ใช้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ใช้กลยุทธ์ใช้ความคิดในการดิ้นรนเพื่อปรับมาสามรอบแล้ว
จนมันเหมือนถึงทางที่เรารู้เลยว่าตอนรอบสาม

ถามทุกคนที่ที่ทำธุรกิจร้านอาหารแล้ว
คนกลับมานั่งทานก็น้อยลง
นั่นคือทุกอย่างมันติดลบ

มันถึงทางหรือมันถึงวันที่

ถึงจะบอกว่าคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดี
เพราะว่าคิดมาสามครั้งแล้วในการแก้

จนครั้งนี้มันเลยเหมือนเหมือนถึงจุดพีคอะค่ะ
แต่พอรอบสี่ปิดอีกปุ๊บ

แล้วหลายๆร้านคิดแล้วว่า
คงต้องปิด แล้วคงต้องเลิก

นี่นะฮะคำสั่งครั้งนี้คือ
กรุงเทพมหานครกับปริมณฑลนะครับ
ท่านผู้ชมครับไปดูที่สมุทรสาครหน่อยนะครับ
นี่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด

ห้างเครื่องดงเครื่องดื่มในร้านนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน

นี่คือร้านครัวข้าวหอม
เราได้คุยกับคุณอำภัยนะฮะ
คุณอำภัยเป็นเจ้าของร้านครัวข้าวหอมบอกว่าตอนนี้
มันเหมือนกับเด็กที่กำลังลุกขึ้นยืนแล้วโดนแบบโดนเตะสกัดขาจนล้มอะ
เพราะว่าโดนสีแดงเข้มมาตลอดตั้งแต่ธันวาคมปีหกสามนะครับ
ที่สำคัญการที่รัฐบาลออกมาตรการอะไรอย่างนี้เนี่ยควรจะแจ้งล่วงหน้า
ไม่ใช่ออกปุ๊บอีกวันเริ่มใช้ เพราะของแล้วก็วัตถุดิบที่ร้านเนี่ยได้สั่งเตรียมเอาไว้แทนที่จะขายได้มันขายไม่ได้ ค่ะ
ผักนี่โอ้โหเอาไปแช่นี่มันเหี่ยวนะฮะอะไรพวกนี้นะครับตอนนี้ทำได้ก็คือขายออนไลน์จัดโปรโมชั่น
ขอเพียงแค่ให้ได้ค่าแรงลูกน้องอย่างเดียวเนี่ยก็พอแล้วนะครับก็เลยอยากฝากบอกถึงรัฐบาลว่าถ้าจะออกมาตรการอะไรเนี่ยขอให้นึกถึงให้เห็นใจในส่วนของร้านอาหารบ้าง
เพราะร้านอาหารมักโดนก่อนเป็นอันดับแรกตลอดเลย
ในการที่คุณจะออกมาตรการอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีการแจ้งล่วงหน้านิดนึงไม่ใช่ออกปุ๊บแล้วก็อีกวันนึงเริ่มใช้งานเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราเนี่ยค่าใช้จ่ายก็สูงแต่คุณออกมาคุณไม่มีนโยบายไม่มีมาตรการอะไรที่จะมาเยียวยาในส่วนของร้านอาหารสักครั้งหนึ่งเพราะครั้งนี้เนี่ยโดนเป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะในแต่ละครั้งที่คุณ

ร้านได้ไม่กี่วันเที่ยวนี้เนี่ยก็ต้องไม่ให้ทานที่ร้านอีกแล้วค่ะนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้แบกรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะฮะค่าเช่าค่าแรงงานลูกน้องอื่นอื่นอีกมากมายตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะประทับประคองสถานการณ์ไปได้นานขนาดไหนนะฮะลูกของลูกค้าที่มาก็ซื้อกลับบ้านแต่ก็ธรรมดาฮะก๋
มือกันไปก่อนนะครับนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่สมุทรปราการนะฮะตลาดสดเทศบาลเมืองปัตตานีเนี่ยวันนี้ประชาชนก็ไปซื้อของกันบางตา ร้านที่เป็นร้านอาหารบางร้านตัดสินใจปิดไปเลยนะ คือคงประมาณว่าเอา นั่งทานที่ร้านไม่ได้เนี่ยขายออนไลน์ก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มทุนอะไรยังไงหรือเปค่ะค่ะ ล่า ปิดไปเลยก็มีนะครับอ้าวนี่บรรยากาศของการค้าการขายครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหนี่นะคะเห็นใจผู้ประกอบ
การที่ได้รับผลกระทบทุกท่านจริงๆแต่เท่าที่ทีมข่าวของเราไปคุยมาค่ะคุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าคือผู้ประกอบการเขาเข้าใจนะว่าช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันก็ต้องมีมาตรการอะไรออกมานั่นแหละแต่การจะออกมาตรการอะไรออกมาเนี่ยควรที่จะให้ผู้ประกอบการเขาได้เตรียมตัวควรจะมีเวลาบอกเขาก่อนล่วงหน้าเตรียมตัวก่อนอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ผู้ประกอบการทุกคนเนี่ยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราคือประเด็นนี้แหละทีมข่าวของเราก็คุยกับอาจารย์วิษณุ

นายนเนี่ยไม่ได้ลักหลับ เขาก็เกริ่นให้รู้ไง จะหลับอะไรนี่บอกจะหลับอะไร เกริ่นให้รู้ไงจะหลับอะไรไม่ได้ลักหลับ รู้ใช่ไหมเกริ่น
ก็มีการเปรียบเปรยบอกว่าก็นี่ไงก็เหมือนกับมีคำสั่งออกมาจนคนงานหนีออกไปจากแคมป์คนงานอะบอกล่วงหน้าเขาก็หนีสิอะไรแบบนี้ค่ะ
ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ค่ะอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าคือต้องยอมรับว่าเรื่องนี้ทางหมอเขาขอว่าจะต้องทันที
เพราะต้องชั่งน้ำหนักระหว่างผลกระทบทางเศรษฐกิจและผลกระทบในทางสุขภาพเพราะโควิด๑๙มันรุนแรงมากโดยเฉพาะสายพันธุเบต้าที่ระบุไว้ในข้อกำหนดส่วนเหตุผลที่ต้องห้ามนั่งกินในร้านอาหารก็คือการบริโภคอาหารมันต้องถอดหน้ากากอนามัยนี่คือสิ่งที่อันตราย
ลักหลับเขาก็เกิดให้รู้โต้ลักหลับอะไรใครต่อใครลุม ด่ารัฐบาลอยู่ว่าเนี่ยไปพูดจนกระทั่งใคร

แต่คนที่เขาเปรียบเปรยเขาบอกว่าแหมมันสลับที่กันไปหน่อย ไม่ให้ทานที่ร้านเนี่ยควรจะประกาศตั้งแต่วันศุกร์ แคมป์คนงานเนี่ยจะปิดวันจันทร์ประกาศตีหนึ่งวันอาทิตย์เนี่ยเออจะได้เคลื่อนย้ายกันไม่ทันอันนี้ยังยังพอไหวหน่อย อืม ค่ะ
เป็นบริบทที่แตกต่างกันจริงควรที่จะอะไรควรที่จะเตรียมตัวก็ต้องเตรียมตัวอะไรควรจะต้องทันทีมันก็ต้องทันทีมันต้องแยกเรื่องแล้วให้ถูกต้องเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย
แต่อาจารย์วิศนุท่านก็ท่านก็อธิบายไว้นะฮะแล้วก็เอาเสียงมาให้ฟังกันนะครับ ค่ะ